ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเห็นภาพหรือยัง

มันเป็นภาพพ่อค้าแม่ค้านะคะร้องไห้
คุกเข่ายกมือไหว้
เจ้าหน้าที่เทศกิจบอกว่าอุ้ยอย่ามาไล่
ที่ทำมาหากินของพวกเขาเลย
ย่านศรีลมอะค่ะคุณผู้ชมไปดูค่ะ
นี่คือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ย่านสีลมศาลาแดง กราบเทศกิจร้องไห้ คือไม่ได้กราบธรรมดานอนกราบเลยอะค่ะ อ๋อนี่
นี่นอนลงไปนี่อุ้มลูกมาคุกเข่าร้องไห้เลยค่ะ
ขอว่าอย่าไล่ที่ทำมาหากินได้ไหม
คือเทศกิจเข้ามาประกาศนะคะว่าร้านที่อยู่ตรงนี้ให้ย้ายออก
เพราะมันกีดขวางทางเดินเท้าของประชาชน
แม่ค้าขายโรตีท่านหนึ่ง ร้องไห้โอ้โหคือทำโรตีไปร้องไห้ไป
บอกว่าเนี่ยจะถูกไล่ที่
แม่ค้าขายโรตีสาวสวยคนนี้ร้องไห้ระบายความอัดอั้นตันใจนะคะ

คนตายทำไมต้องมาไล่กันขนาดนี้
ย่านอื่นเขาก็ขายริมถนนกันเยอะแยะทำไมสองมาตรฐาน
ลูกค้าที่ยืนรอซื้อโรตีก็พยายามพูดให้กำลังใจแล้วก็ปลอบใจ
นี่นะคะคือเธอเป็นแม่ค้าที่ดังในโลกออนไลน์ในติ๊กต๊อกค่ะ
เพราะว่าเธอสวยด้วยแล้วก็แต่งตัวแซ่บด้วย

ทีนี้ไอ้จุดตรงที่เกิดเหตุก่อนที่ว่าจะเกิดคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายที่ว่าไปก้มกราบกัน
อยู่ไงเธอก็เลยเหมือนกับคลานหมอบแล้วก็เดินร้องไห้อุ้มลูกไปหาเทศกิจไง
ทีเนี้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังทางเทศกิจด้วยนะคะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วยค่ะ
อืม ปากซอยทางเข้าศาลาแดงสีลมเนี่ยค่ะ เทศกิจนำต้นไม้ขนาดใหญ่แผงเหล็กไปกั้น
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกล่ะค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็เลยเอารถเข็นไปจอดขายของไม่ได้
แล้วเราก็ได้เจอกับแม่ค้าขายโรตีนะคะ คุณปุ๋ยเบญจวรรณอายุสามสิบสอง ครับ
เธอก็เล่าทั้งน้ำตา บอกว่าร้านโรตีอยู่ตรงนี้มาหกปีแล้วนะ
นี่ตรงตรงแผงตรงนี้ใช่ไหม จะมีต้นไม้อยู่นั่นเห็นไหมฮะ ใช่มากั้นเอาไว้แบบนี้
ก็เหมือนที่พี่อุ๋ยบอกแหละคุณปุ๋ยเธอเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเทศกิจมาไล่
เอาต้นไม้ขนาดใหญ่เอาแผงเหล็กมากั้นแล้วบอกว่าจะให้ขายได้อีกแค่หกเดือนเท่านั้น

อย่าสั่งยกเลิกพวกเราเลยค่ะท่านลงมาดูนะคะ
ขอให้ท่านลงมาดูพื้นที่ที่เราขายมันไม่ได้แคบเลยค่ะท่านค่ะ
ขอความวิงวอนช่วยพวกหนูด้วยนะคะ
เรียนท่านผู้ว่านะคะพวกหนูอยากจะขอความวิงวอน
ขอให้พวกหนูมีพื้นที่ทำอาหารกิน
ขอให้ท่านลงมาดูขอให้ท่านลงมามองเห็นพวกเรา
ประชาชนรากย่าตาดำคนจน

ยิ่งทำให้ดูทางแคบกว่าที่ร้านพวกหนูตั้งซะอีกค่ะพี่

แล้วเขาบอกว่ากีดขวางทางเดินคน
แต่เขาทำเสียเองคืออะไรคะพี่
คุณผู้ชมคะล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ค ของสำนักงาน

เรื่องของการจัดระเบียบทางเท้าย่านศรีลม

ที่ผ่านมาก็พยายามทำความเข้าใจกับ
ผู้ค้าว่าขอให้ย้าย
ไปในจุดที่ทางกรทมผ่อนผัน
หรือว่าจุดของพื้นที่เอกชน

ก็เนี่ยเพื่อแจ้งรายละเอียดคำสั่งอะไรต่างเนี่ยค่ะครับ
ผู้ค้าบางส่วนก็ให้ความร่วมมือ
ย้ายไปตลาดพัดพงศ์ไปพื้นที่เอกชน

ก็พยายามจะประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำ
หวังว่าพ่อค้าแม่ค้าจะเข้าใจแล้วก็ให้ความร่วมมือ อ่า